สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ พายุดีเปรสชันกำลังเคลื่อนตัวผ่านประเทศไทยนะคะ
คาดว่าจะลงสู่ทะเลอันดามันในค่ำคืนนี้ แต่ปีกของพายุยังทำให้หลายพื้นที่ของประเทศไทยมีฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชม
ภาคอีสานเนี่ยหลายจังหวัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษค่ะ
ขณะที่ภาคกลางต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักในทุกจังหวัดนะคะ ส่วนภาคใต้ในระยะนี้ก็มีหลายจังหวัดเช่นเดียวกันกับภาคตะวันออกค่ะ
ทั้งจังหวัดนครนายกชลบุรี ปราจีนบุรี ระยอง ฉะเชิงเทราจันทบุรีสระแก้ว ตราดค่ะ
ภาคใต้เนี่ยบริเวณไหนนะคะที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงกว่าสี่เมตรเพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีภาพละไม้คล้ายคลึงกับกรุงเทพมหานครเหลือเกินนะคะ
เพราะว่าท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นค่ะ
ประกาศให้เฝ้าระวังใต้ฝุ่นจันหอม
ที่คาดว่าจะทำให้ญี่ปุ่นนะคะมีฝนตกหนักในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ